แบบนี้ไอ้ร่องรอยฟกช้ำดำเขียวบนตัวเด็ก

และคราวนี้นะครับเกิดขึ้นกับน้องเด็กชายวัยสามขวบ
ที่กาลสินร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ฟกช้ำดำเขียวแม่กับพ่อเลี้ยงบอกว่าน้องล้มในห้องน้ำ
แต่หมอบอกว่าที่ตายเนี่ยตายผิดธรรมชาตินะ
ตำรวจก็อายัดศพเด็กเอาไว้ก่อนสิครับแล้วส่งชนะสูตรที่
โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นนะครับขณะที่เพื่อนบ้านเนี่ย
สงสัยในตัวพ่อเลี้ยงเพื่อนบ้านนะครับย้ำนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่สงสัย
เช่นเดียวกับพ่อแท้ครับที่เตรียมจะแจ้งความครับ
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นรีสอร์ทที่แม่และพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยเช่าอาศัยอยู่
โดยทั้งคู่มาชี้จุดที่เด็กชายล้มลงในห้องน้ำ
เขาว่างั้นนายธนากรอายุสามสิบปีพ่อเลี้ยงให้ข้อมูลทั้งน้ำตาบอกว่า
ตลอดเวลากว่าหนึ่งปีที่อยู่กินกับภรรยามา

รักเด็กเหมือนลูกแท้ไม่เคยทำร้าย
ส่วนรอยฟกช้ำตามร่างกายนะครับ

ซึ่งน้องก็ทำเองชนเองล้มเองเขาบอกแบบนั้น
วันเกิดเหตุสิบตุลาคมครับหกโมงเช้า

เพราะว่าแม่เนี่ยออกไปตลาด
อุจจาระรถบนเตียงนอนครับ
จึงให้น้องไปรอในห้องน้ำเพื่อจะล้างก้นให้
ส่วนเขาก็หยิบทิชชู่มาซับอุจจาระ

ระหว่างนั้นเขาบอกว่าได้ยินเสียงดังตุ๊บในห้องน้ำ
พอเข้าไปดูเห็นน้องเนี่ยล้มนอนคว่ำอยู่แล้ว

จึงรีบโทรศัพท์หายายและเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ส่วนเรื่องข้อศอกหลุดเชื่อว่าเกิดจากอาการนะครับ
ที่น้องเนี่ยบ่นปวดแขนนะฮะ
เนื่องจากตกเตียงที่บ้านยาย
และอยากจะขอความเป็นธรรมจากสังคมด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำร้ายเด็กครับ
จะไปหาลูกมัน ดังตุ๊บอะครับ
น้องเขาช็อกหรืออะไรไม่รู้ครับ
แล้วก็มันล้มสภาพอย่างที่
ก็พวกนี้มันเป็นอยู่แล้ว

แต่ที่มาเป็นกับผมคือว่าน้องมามาหมดสติกับผมเฉยครับ
เขาก็รู้ทั่วตลาดว่าผมรักเด็กคนนี้มาก

เหมือนตีเด็กธรรมดาก็ถ้าไม่ว่า
ไม่ใช่ว่าไม่ตีเลยก็ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าไม่มีถึงทำร้ายร่างกายไม่มีแน่นอนครับ
ฟังฝากฝั่งพ่อเลี้ยงไปแล้วมาฟังแม่ของเด็กกันบ้างครับ
นางสาวสรรญาอายุสามสิบสามปีบอกว่าปกติแล้วนะ
ลูกชายนอนกับยายก็จะวิ่งชนชนโต๊ะชนประตูหกล้ม
ตกเตียงบ้างอะไรบ้างตามภาษาเขาบอกว่า
ก็มีรอยตามตัวมาตลอดกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา
วันก่อนลูกชายจะล้มในห้องน้ำเพิ่งจะตกเตียงมา
เป็นเตียงนอนที่บ้านยายก็ไม่แปลกที่ตามเนื้อตัว
จะมีรอยแผลต่างตามที่คุณหมอเขาแจ้งมา
ขณะที่ยายของเด็กว่ายังไงบ้างค่ะนะฮะ
เมื่อวานยายไปรับร่างของหลานมาประกอบพิธีแล้ว
แล้วบอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เกิด
หลานเป็นเด็กสนตามปกติของเด็กและอายุสามขวบ
ล่าสุดเพิ่งจะตกเตียงตอนนั้นหลานก็บอกว่าเจ็บ
แต่ก็ยังชูมือได้อะไรแบบนี้เชื่อว่าไม่ได้มีใครทำร้าย
แต่สาเหตุที่เป็นรอยช้ำอาจจะเป็นโรคริ่มเลือด
ที่เป็นมานานเป็นปีแล้วอันนี้ยายกับแม่ก็พูดตรงกัน
แต่แต่มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมต้องฟังเอาไว้
ชาวบ้านเขาบอกกับนักข่าวมา ว่า
ทุกครั้งที่เด็กไปอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงเนี่ย
เด็กกลับมาจะมีรอยช้ำตามร่างกายปรากฏขึ้นมา
แล้วเพื่อนบ้านแอบถามเด็กว่าเป็นอะไร
เด็กจะพูดมาป้าป่าเป็นคนทำ
ป๋าหมายถึงพ่อเลี้ยงนะป้าป๋าเป็นคนทำ
เด็กเขาพูดแบบนี้แต่คนในครอบครัวก็มักจะพูดว่า
อย่าไปเชื่อน้องไม่มีใครทำร้ายหรอกเด็กมันล้มเอง
นะฮะไม่ยอมฟังในสิ่งที่เด็กพูดด้วย
ซึ่งต่างจากอาการของเด็กที่แสดงออก
เมื่อเห็นว่าเขากลัวแล้วก็ไม่อยากไปอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยง

ชาวบ้านก็บอกอีกว่าจริงแล้วชาวบ้านไม่ได้รู้จักพ่อเลี้ยงเป็นการส่วนตัว
แต่รู้ข้อมูลมาว่าภายนอกเนี่ยนะเขาทำตัวเหมือนเป็นคนรักเด็กรักลูก
แต่รับหลังชอบทุบตีทำร้ายเด็ก
ข่มขู่จะยิงคนที่จะบอกข้อมูลว่าเขาทำร้ายเด็กด้วยนะ
รวมทั้งขู่ว่าจะยิงพ่อแท้ของเด็กด้วย

สิอันนี้เพื่อนบ้านบอกมานะครับ
ไม่รู้ตำรวจจะเอาข้อมูลนี้ไปประกอบการพิจารณาหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ติดต่อไปยังพ่อแท้ของเด็กชื่อว่านายวัดพงศ์อายุสามสิบเอ็ดปี

พ่อแท้บอกว่าไม่เชื่อว่าบาดแผลที่มันเกิดกับลูกเขามันเกิดจากการตกเตียง

โดยเฉพาะที่หน้าผากและกระดูกแขนของลูกเนี่ยหลุด
ก็เตรียมจะไปแจ้งความเพิ่มเติมให้ตรวจสอบแล้วก็เอาผิดกับคนที่ทำร้ายลูกเขาด้วย
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยผลการชนสูตรการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกาลสินพบว่า
เป็นการเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติบาดแผลไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่ญาติของเด็กให้กับตำรวจเอาไว้
จึงต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เพื่อหาความชัดเจนและพิสูจน์ความจริงว่าน้องเสียชีวิตจากการถูกกระทำ
หรือว่าเสียชีวิตเองจากการบอบช้ำที่ไปเดินชนนู่นชนนี่นะซึ่งมันก็ไม่ตรงกัน
เดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ